ทีนี้ไปที่สระบุรีมาดูผู้ชายคนนี้หน่อยนะคะ
ขับรถสิบล้อแต่ไม่รู้ไปโดนตัวไหนมานะคะ
คือเห็นตำรวจตั้งด่านด่านลักษณะเป็นด่านตรวจวินัยจราจรนะคะ
พอเห็นปุ๊บแกขับรถหนีเลยค่ะ
แล้วแกหนีไปไหนไม่หนีนะหนีลงทุ่งนา
ขับรถสิบล้อหนีลงทุ่งนาสภาพเลยเป็นแบบนี้ค่ะ
แล้วขึ้นคานมาดี ขึ้นมาขึ้นมาก่อนยัง ขึ้นมาคานมาคานมาเรื่อยคานมาเรื่อย เดี๋ยวสิ คานขึ้นมาคานขึ้นมา ร้านหาที่ลง คว่ำลงนอนคว่ำนอนคว่ำนอนหงายไปนอนหงายไป ไปไหนมาพี่ไปส่งอะไรมาพี่ ไม่ได้ส่งอะไร อะไรเนี่ยบนรถเนี่ยบรรทุกอะไร
ไอ้มันเป็นมันหิ้งคุกอะครับ มาจากไหนครับ มาจากไหน เนี่ยแถวนี้ก็บอกว่ารถแถวนี้ ผมมันนะ
ไม่รู้หรอกว่ามันนอนอยู่ข้างใต้ได้ไง
ค่าเนี้ยมันพามาเจ็บค่านี้ แล้วมันก็เจ็บเนี้ยผมก็เลย ไม่แน่อาจจะเป็นโควิดผมก็ระวังตัว ไม่ใช่น้องขี่มาไงเนี่ย หนีได้มาเนี่ย หนีได้มา
แล้วหนีไปอยู่ในน้ำทำไมครับ ไม่รู้ผมผมแสดงว่าผมตอนนั้นนะผมผมนอนอยู่แล้ว
เนี่ยผมโทษตำรวจ ถามไม่รู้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

ที่ตำรวจนักข่าวพยายามสอบถามเนี่ยพูดจาวกไปวนมา
ไม่รู้ผมไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง

ใช่เหรอ สำเนียงสำเนียงออกใต้

คือแกไม่รู้แล้วว่าแกไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง
เจ้าตัวน่าจะจำชื่อตัวเองไม่ได้
ตำรวจไปตรวจค้นรถไปพบบัตรประจำตัวประชาชน
ชื่อว่าอาทหารสงวนพันธ์อายุสี่สิบสองปี

จู่อาทหารความอาทหารเนอะ

แล้วตำรวจที่ไปจับตัวอาทหารอาทหารไม่ใส่แมสด้วยอะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมสุดท้ายแล้วตำรวจต้องมีการประสาน
สาธารณสุขจังหวัดนะคะเพื่อมาตรวจสอบ
ว่าเอ๊ะอาทหารเป็นโควิดจริงหรือเปล่านะคะ
จุดเกิดเหตุตรงนี้ก็คือร่องน้ำกลางแปลงนา
พื้นที่หมู่ที่สองตำบลดอนพุธอำเภอดอนพุธ
จังหวัดสระบุรีนะคะนี่ตอนคุมตัวอาจหารได้แล้วนะ
อาทหารสงวนพันธ์เป็นชาวกาญจนบุรีค่ะ
ทีนี้ตำรวจส่วนหนึ่งก็ต้องมีการประสานกับเจ้าของรถบรรทุกนะคะ
เพื่อแจ้งให้ทราบว่าตอนที่มีการตั้งด่านอยู่ที่หน้าป้อมตำรวจ
บนถนนโพพระยาท่าเรือนายอาทหารคนนี้ขับรถบรรทุกมา
แล้วมาเจอมาเจอด่าน
อาทหารก็เลยขับรถหนีหนีลงไปถนนกลางทุ่งนา
รถเนี่ยเสียหลักพลิกคว่ำส่วนตัวเองเนี่ยแอบลงไปนอนซ่อนตัวในน้ำครับ
นี่คิดว่าเป็นนายเงือกล่ะเออ
แล้วในมือเนี่ยถือมีดด้วยตำรวจนับสิบนายก็เลยล้อมจับนะคะ
แต่ว่างานนี้ไม่ยากค่ะเพราะว่าอาหารเองนั้น
ไม่ได้ขัดขืนอะไรนะคะสุดท้ายลงเอยด้วยดี
ถูกจับตัวไปที่โรงพักดอนพุธเพื่อสอบปากคำ

นี่ไม่รู้เมาอะไรมานะ สารเสพติดหรือว่าเหล้าหรืออะไร อืม
นี่นี่โอ้โห ยังไม่มีทรงเลย